คุณผู้ชมรู้จักไอ้งั่งกันไหมคะ
ไอ้งั่งที่เป็นเครื่องรางอะไม่ได้หมายถึงบุคคล

ไม่ได้หมายถึงบุคคลเป็นเครื่องรางที่ชื่อว่าไอ้งั่ง

เป็นทางเมตตามหานิยมนะ
แต่ว่าจะเป็นแบบต้องพกที่เอวเอาไว้ใกล้อวัยวะเพศอะไรพวกนี้

คือเป็นในส่วนหนึ่งของพวกที่ชอบเครื่องรางของขลังอยู่แล้ว
แต่รูปร่างของไอ้งั่งมันมีหลายขนาดนะ

ถ้าดูเผินแล้วดูแบบไกลเนี่ยบางทีคิดว่าเป็นพระเครื่อง

งั้นถามทุกคนที่รู้จักไอ้งั่งแบบนี้ละกันว่า

นี่ค่ะเป็นสาวจะว่านุ่งน้อยห่มน้อยคือมันเหมือนชุดว่ายน้ำไหม
เป็นบิกินี่แขนยาวอย่างนี้ป่ะคะ
ถ้ามองจากข้างหลังก็เหมือนเป็นกางเกงนะ
เหมือนเสื้อแขนยาวเอวลอยกับกางเกงขาสั้น
แต่ว่าไม่แน่ใจข้างหน้ามันอาจจะแบบว่าเว้าขึ้นมาอีกหรือเปล่านี่ไม่รู้นะ
ก็ตอนหันหน้ามาเราต้องใช้สติ๊กเกอร์
ปิดบังเอาไว้อะข้างบนตรงหน้าตรงหน้าอกไม่ค่อยเท่าไหร่หรอก ใช่ไหม ค่ะ ข้างล่างเออ
แต่ข้างหลังนั่นคือไอ้งั่งใช่ไหมคะตัวสีทองใหญ่นั่นใช่ไหมค
ใช่ครับที่แรกผมเห็นคลิปตอนแรกผมก็ตกใจ

คิดนานเลยว่าเหมาะไม่เหมาะแต่ทีนี้เนี่ย คนก็เลยตั้งคำถามว่า
เมตตามหานิยมที่เขาจะทำพิธีในเชิงพวกนี้อยู่แล้วอย่างนี้
นี่คือคุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะมากเลย
เต้นบูชาใช่ไหม เพราะว่าไอ้งั่งก็เป็นความเชื่อแบบลักษณะ
อะไรแบบนี้เขาบอกแบบนี้นะนี่คุณผู้ชมส่งมานะคะ
เป็นเชิงเมตตามหานิยมแล้วก็ถ้าจะแขวนไว้ติดตัวก็ต้องอยู่ใกล้ใกล้หน่อย
แถว แถวเอวแถว่แถวอวัยวะเพศอะไรอย่างเงี้ย ใช
แล้วนี่เห็นไหมคะไม่ได้มาคนเดียว

สี่ คน เนี่ยชวนเพื่อนมาด้วยนะคะก็เต้น
แล้วอันนี้ที่เห็นเข้าไปข้างหลังคือเต้นอยู่บนตักไอ้งั่งแล้วจ้ะ
จากข้างหน้าขึ้นไปหาบนตากแล้วนะคะหลายคนก็เลยบอกว่าเฮ้ยมันมันได้เหรอมันเหมาะสมจริงหรือเปล่าอะ
แล้วเขาบอกว่าคือมันคงเป็นพิธีเต้นเส้นไหว้อะไรสักอย่างแหละ
เพราะเห็นมีของเส้นไหว้อยู่ทั้งอาหารคาวหวานรูปปั้นชายหญิงประหลัดขิกมีสายสินพันอยู่ด้วย
แต่ก็ไม่รู้ว่าเต้นพิธีเส้นไหว้อะไรยังไงที่ไหนเมื่อไหร่
นี่เห็นไหมถ้าดูด้านหน้าเห็นไหมจะมีพวกกล้วย เครื่อง คาว หวานอ่า มีหมู ด้วยอะ
ใช่ก็มีอาหารข้าวหวานครบเลยค่ะแล้วก็มีสาวไปเต้นยั่วอยู่เขาว่าอย่างนี้นะ
ผมว่ามันต้องดูอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าสถานที่ตรงนี้เนี่ยอยู่ที่ไหนใช่ไหม
ใช่เป็นสถานที่ส่วนบุคคลหรือว่ายังไง
ถ้าไปอยู่ในวัด หรือสถานที่สาธารณะทั่วไป อย่างนี้ก็อาจจะไม่เหมาะ
ใช่คือหลายคนก็บอกว่าเฮ้ยมันเหมาะสมจริงเหรอทำแบบนี้
บางคนบอกเหมาะสมเพราะว่าสำหรับไอ้งั่งแล้วไอ้เรื่องอย่างนี้เป็นเรื่องปกตินี่ไงเห็นไหม
มันเป็นเรื่องปกติท่านชอบของดำนั่งตาแดงเนี่ยว่าอย่างนี้ค่ะ
ซึ่งเขาบอกว่างั่งหรือว่าไอ้งั่งเนี่ยเป็นเครื่องรางที่มีสรรพคุณครอบจักรวาลเขาบอกแบบนี้นะคะ
ช่วยเรื่องเมตตามหานิยมค้าขายดีมีเสน่ห์เพศตรงข้ามรักเพศตรงข้ามหลงอยู่ยงคงกระพัน

ซึ่งเขาบอกการบูชาก็อย่างที่พี่อุ๋ยบอกอะค่ะว่าทำได้ด้วยการพกติดตัวใส่ไว้ใกล้ของสงวนอะไรแบบนี้
แต่เขาบอกว่าถ้าอยากให้ขลังขึ้นนะพี่อุ๋ยคนที่พกอะต้องไม่อาบน้ำต้องทำตัวสกปรกจะยิ่งขลัง
เขาบอกปกติเนี่ยปกติเนี่ยเขาจะเขาจะเลี้ยงด้วยน้ำน้ำเปล่าผลไม้เหล้าหรือน้ำผึ้ง
อันนี้ถ้าอยากได้ปรารถนาโชคลาภบารมีแต่ถ้าอยากได้คุณด้านเสน่ห์เนี่ยเขาบอกว่าให้เลี้ยงด้วยเลือดประจำเดือน
เขาบอกทำบุญใหญ่ปีละครั้ง สิบห้า เมษายน แล้วแต่เลยค่ะอันนี้ อ่าก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อ ต้องไปดูเรื่องของสถานที่ว่าเหมาะสมหรือเปล่านะ